ถูกพี่ชายด่าซ้ำทุกวันว่าไอ้ลูกทรพี

ไปเอาไม้หน้าสามกระหน่ำตีแบบไม่ยั้ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่เก้ามีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ที่บ้านในพื้นที่ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ผู้ตายคือนายหนูกันอายุสี่สิบห้าปีนะคะ
สภาพศพก็คือนอนคว่ำหน้าจมกองเลือด
ที่หัวเนี่ยมีบาดแผลชะกันถูกทุบด้วยของแข็ง
ข้างศพมีเศษขวดเหล้าขวดเบียร์แตกกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะ
แล้วก็มีไม้หน้าสามเปื้อนเลือดด้วย
ผู้ก่อเหตุไม่ใช่คนอื่นคนไกลแถมไปมอบตัวด้วยตัวเองด้วย
นายถนอมค่ะน้องชายของคนตายนั่นแหละ
หลังก่อเหตุนายถนอมก็ปั่นจักรยานไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
ไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้พาไปหาตำรวจแล้วก็สารภาพกับตำรวจว่า
ผมฆ่า พี่ ชายตัว เอง สนาม ศรีเก ตครับ
ผมเอาขวดเหล้าขวดเบียร์ตีหัวพี่เจ็ดขวด
ผมหยิบไม้หน้าสามมาทุบตีหัวพี่แบบไม่ยั้ง

ตำรวจต้องถามค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น

เป็นแม่แม่เสียชีวิตแล้วแม่รู้สึกเสียใจไหมทำไมแม่เขาหนีไม่ได้เพราะอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันครับ โหยิ่ง

ฟังเขาพูดแล้วยิ่งสลดใจนะ

เขาบอกความแค้นมันเกิดมาตั้งแต่ปี ห้าห้า

เจ็ดแปดปี ที่แล้ว
เขาถูกพี่ชายไล่ออกจากบ้าน ถูกพี่ชายทำร้ายร่างกาย ครับ
ตัวเขาอยู่ระหว่างการรักษาอาการจิตเวทแต่พี่ชายไล่เขาออกจากบ้านและทำร้ายร่างกายเขา
เขาไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทั้งกินเหล้าทั้งเสพยาบ้าย้อมใจตัวเอง
แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะคนกินเหล้าเมาเหล้าเสพยาเมายา
กลับมาบ้านเผาบ้าน แล้วแม่นอนป่วยอยู่ในบ้าน แม่ออกมาไม่ได้ แม่ก็ตายไงคะ

เขาเองเขาบอกว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแม่ผมจะเผาบ้านฆ่าพี่
คิดว่าพี่นอนเมาเหล้าหลับอยู่ในบ้านแต่กลายเป็นว่าพี่ไม่อยู่คนอยู่คือแม่
แล้วแม่ตัวเองตายเพราะฝีมือตัวเองเผาบ้าน
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานั่นแหละค่ะที่พี่เริ่มด่าว่าเขาว่าไอ้ลูกทรพี
หาเรื่องชกต่อยทำร้ายร่างกายเป็นประจำพี่ชายก็เลย โกรธอะคุณเหมือนมาฆ่าแม่
เขาก็เลยเหมือนโกรธอีกเหมือนกันเพราะว่าพี่ไล่ออกจากบ้านนี่ผมเลยต้องไปกินเหล้าเมายานี่ไงล่ะ
แล้วพี่ทำให้ผมเป็นคนฆ่าแม่ก็คือโบ้ยไปแบบนั้นโบ้ยไป
ทีนี้บ้านนี้เขามีกันสามคนนะคะยังมีคนกลางอีกคนนึงก็คือเป็นน้องของผู้ตายแล้วก็พี่ของคนก่อเหตุ คนนี้คนนี้
ร้องไห้คือบอกโอ้โหเสียแม่ไปแล้วนี่ยังต้องเสียพี่ไปอีกคนนึงไม่เหลืออะไรแล้วอะ
เพราะว่าพี่อีกคนนึงก็คือต้องติดคุกแน่นอนเหลือตัวคนเดียวเลย
เขาบอกว่าเขาให้อภัยไม่ได้อะเขาบอกว่าการกระทำของน้องชายเขานี้มันโหดเยี่ยมเกินไป
แม้จะมีอาการป่วยจิตเวทก็ตาม
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าผู้ป่วยไม่ได้อ้างนะคะคนก่อเหตุอะ
ก็คือเป็นคนที่อาการประสาทหลอนจิตหลอนกลัวคนทำร้ายตลอดเวลานั่นแหละ
ต้องดูแลใกล้ชิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องให้กินยาตามหมอสั่งพบหมอทุกครั้งที่หมอนัด
ไม่อยากให้มันเกิดเหตุการณ์สลดแบบนี้อีกแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผน
ชาวบ้านก็มามุงดูสาบแช่งพยายามจะรุมประชาธรรมแล้วค่ะ
ตำรวจก็ต้องทำงานหนักหน่อยในการคุ้มกันด้วยเหมือนกันนะคะ
ไม่ให้มันเกิดเหตุบานปลายแล้วก็ต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาฝากขังต่อไป